คุณเจมส์ไงภรรยาเชนธนา
ได้แฝดสามมาเถอะ

ก็เป็นแฝดสามชายหญิงเนาะ
น้องสตารี่น้องสโนว์แล้วก็น้องสกายเลอร์นะคะ
เมื่อวันที่สิบเจ็ดธันวาที่ผ่านมานะคะ

ลงสตอรี่เนี่ยเพื่อที่จะบอกปัญหาที่พบ
เพราะว่าเวลานี้เขาพาลูกกลับบ้านค่ะ
ปัญหาก็คือสองหนุ่มหน้าเหมือนกันมาก
แล้วก็ไม่มีตำหนิใดทั้งสิ้นเลยนะ

เพราะว่ามาถึงบ้านนี่ยังไม่กล้าถอดข้อเอ่อ
ข้อเท้าที่โรงพยาบาลเขาจะติดแท็กมา
แม่ก็ไม่กล้าถอดเลยเพราะจำไม่ได้นะ
ว่าคนไหนเป็นคนไหนเดี๋ยวคนนี้ให้นมแล้ว
คนนี้ให้หรือยังเดี๋ยวไปให้คนซ้ำ ที่สามารถ

เหมือนกันขนาดนั้นมากขนาดนั้น
เพราะฉะนั้นแม่ก็เลยยังไม่ถอดแท็กที่เท้าที่โรงพยาบาลใส่ให้
ตอนนี้เริ่มจะบาดมาแล้วด้วยนะคะ

เขาบอกว่ามีความแตกต่างตรงหูนิดนึง
แต่ในความเป็นจริงนะคะเวลาดูแบบ
เวลาแบบช่วยช่วยลูกดูแลลูก
ใครจะมานั่งสังเกตหูว่าอย่างนี้นะคะ

แม่บอกทำยังไงดีนี่ปัญหาของแม่

หรือไม่ก็ต้องดูตรงกระหม่อมที่มันมีขวัญน่ะ
เพราะว่าเด็กก็จะอาจจะมีขวัญที่มันคนละที่กัน
มันก็ยากเนอะมันเป็นจุดที่ต้องสังเกตละเอียดนะ
ถูกต้องเพราะฉะนั้นนะคุณแม่ก็ต้องคุณพ่อก็ต้องละเอียดนิดนึง

โอ้โหแฮปปี้เลยบ้านมีในความอบอุ่นเนอะ

เสร็จแล้วผู้ชายเป็นแฝดที่เกิดขึ้นเองนะ

โหโชคอะ

ตอนนี้ก็จะเห็นเชนออกทีวีมากขึ้น

จะต้องขายของกันทั้งวันเลยล่ะ ค่ะ

โอ้โหคุณเดี๋ยวตอนเรียนอีกอะอืม

เอาเถอะค่ะมีลูกก็ต้องมีความพร้อมในการที่จะดูแลเขา

ใช่แค่นี้แล้วแฮปปี้แล้วเขาบอกว่าเลี้ยงไหว

กิจตอนนี้ไปได้ดีนะครับผม